คุณผู้ชมครับเปลี่ยนจากโคไปดูควายดีกว่า ปลอดภัยกว่าเยอะ คือควายที่ผมจะให้ดูเขาบอกว่ามันน่ารัก
แทบจะไม่ใช่ควายแล้วจ้า วันนี้ขอพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวความน่ารักของสัตว์เคี้ยวเอื้องอย่างน้องควายกันสักหน่อยน้องควาย

เหล่านี้เนี่ยชอบคิดว่าตัวเองไม่ใช่ควายแต่เป็นคนแม่เพราะอะไรไปดูกันเลยครับ เริ่มกันที่เจ้าถุยควายเจ้าชู้
ไปกันที่บ้านเลขที่สี่สิบห้าหมู่ที่เจ็ดตำบลบางเป้าอำเภอกันตัง
จังหวัดตรังบ้านของคุณกันหนีซาชา
ซึ่งเปิดเป็นฟาร์มเลี้ยงแพะวัวควาย
เพื่อจำหน่ายสร้างรายได้มานานหลายสิบปีแล้วล่ะครับ
ล่าสุดบังกะหนีได้ไปซื้อควายเพศผู้
อายุประมาณสองปีมาหนึ่งตัว

เอามาเลี้ยงไว้พออยู่ได้สามวันแรก
เจ้าถุยเนี่ยก็เริ่มออกอาการเดินเข้าไปหาลูกค้าผู้หญิงที่มาเยี่ยมบ้าน
ซึ่งแรกลูกค้าก็ลูบหัวด้วยความเอ็นดู
แต่เจ้าถุยกลับไปติดใจไม่ยอมไปไหน
เหมือนอย่างในภาพนี่แหละครับ
พยายามเอาหัวมาซุกไซเรียกว่าใกล้ชิดสนิทชิดเชื้อยังไงอย่างนั้นเลยล่ะครับ
และหากนำเจ้าถุยไปปล่อยไว้ในทุ่งนาไม่ถึงสิบนาที
เจ้าถุยเนี่ยก็จะวิ่งกลับบ้านเพื่อมาหาผู้หญิงทันที
แต่สำหรับผู้ชายมันจะไม่เข้าใกล้
ยกเว้นคนดูแลเพียงคนเดียวเจ้าชู้จริงเลยนะเองเนี่ย
ส่วนวิธีการเข้าหาสาวของเจ้าถุยก็คือ
เมื่อมีสาวมากอดหรือรูปเจ้าถุย
เจ้าถุยก็จะยื่นจมูกเข้าไปหอมแก้มและส่งเสียงคลวนคลางออดอ้อน
โดยมีเสียงจุ๊บออกมาด้วย
เบาได้เบานะแกไอ้ถุย
ต่อกันอีกหนึ่งที่กับเจ้าจ่อยควายขี้อ้อน
ไปกันที่บ้านเลขที่เก้าตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่
จังหวัดนครราชศรีมาบ้านของคุณยายแสนคำชนะชัย
ยุหกเดือนกำลังดูดนมจากขวดน้ำของคุณยาย
ซึ่งเป็นคนป้อนนมลักษณะคล้ายกับเด็กน้อย
กำลังดูดนมยังไงอย่างนั้นเลยล่ะครับ
คุณยายแสนเล่าว่าน้องจอยเนี่ยชอบเล่นกับคนมากเลยล่ะครับ
ชอบมานอนหนุนตักคุณยายในช่วงเช้าเป็นประจำ
และสาเหตุที่น้องจอยเนี่ยมีพฤติกรรมเหมือนคน
ก็เพราะว่าแม่ของน้องจ่อยไม่ค่อยจะสนใจลูก
ไม่ยอมให้กินนมทำให้น้องจอยต้องมาอาศัยอยู่กับคน
จึงทำให้น้องจอยมีพฤติกรรมคล้ายกับคน
และคิดว่าตัวเองไม่ใช่ควายอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ช่างน่าเอ็นดูเหลือเกินเจ้าจ่อยเอ้ย จำได้จำได้เจ้าจ่อยเนี่ยนะ โอ้แต่มันก็นานแล้วนะไม่รู้ตอนนี้เจ้าจ่อยมันโตขนาดไหนแล้วนะ นะ